เนี่ยเนี่ยหอยหูดมานี่นี่แม่น อันนี้ถ้าจะหอยขึ้นจ้ะ หอยหูดแล้วไปไหนต่อมันมันมีแค่นี้ หอยขึ้นอะหอยขึ้นอะ
นี่กะ แล้วมันมาทางใดออก เออเนี่ยเนี่ยนี่ไงหอยนี่ไงปีนี่เนี่ยเนี่ยที่ป้าว่านี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย

ประมาณสิบนิ้วนี่แหละเนาะ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยไป ความยาวมันลด แม่นแม่น ความยาวมันลดได้ ครับผม เดี๋ยวว่าก่อนโทรหาเสียเมื่อกี้เนาะ เออแล้วโอนเงินเข้าบัญชียังครับผม เดี๋ยว ตัวดี แรกก็ขอให้ เอออันนี้ อันนี้ มาแสดงปฏิหารย์บุญ วันนี้ไม่ทันเหรอ
ที่มี จังหวะ มี เวลามี พอดีฝ่ายบัญชีเขาเร่งรัดมา เนาะ ไอ้ เออเราตีไป ปุ่นมันเดี๋ยวทาจะปุ่นขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็

ถ่ายขึ้นมาแล้วนี่ ขอขอหันกันดีเรื่องหมูนั่นบนโลก นี่นี่เอออันนี้
มาขึ้นมาบันไดขั้นที่สามนี่ก็มาหาย
หายแล้วก็ ก้งไปตามห้อยเปิ้นนี่
จากนี้จากขั้นที่สามนี่นะ

มันก็ขึ้นมาเลาะขึ้นมาบันไดขึ้นที่นี่

หอยลง เวลาออกมา อันนี้ประมาณแต่ลักษณะปุ๊บอันนี้ขาลงนี่

มาห้าแล้วคำคำสามมาสี่